เหตุการณ์ที่เป็นอุทาหรณ์กันหน่อยไหม

เพราะว่าหลายคนขับรถแล้วไม่ระวังชอบแซงซ้าย
แต่ถ้าคุณดูคลิปนี้แล้วคุณจะไม่แซงซ้ายอีกต่อไป

รถบรรทุกให้พ้นแต่สุดท้าย ไม่พ้นนะคะโอ้โห ดีนะ
เขาถึงบอกไงว่าอย่าแซงซ้าย

ยิ่งเป็นถนนมอเตอร์เวย์ด้วยรถทำความเร็วกันเยอะแล้วดูเหมือนว่าฝนจะตกด้วยนะคะ ถนนลื่น
คุณเช็คให้ดีนะข้างหน้าน่ะรถคันใหญ่สีขาวนั่นน่ะ
เขาเบรกด้วยไงเขาเบรกระยะระยะที่จะวิ่งเพื่อที่จะแซงขึ้นไป
มันสั้นลงขณะเดียวกันรถที่อยู่เลนกลางก็เป็นรถใหญ่เขายังวิ่งต่อในความเร็วความเร็วเท่าเดิม
แล้วไปกระแทกกระบะที่อยู่ด้านขวา
คันรวดค่ะเพราะเก๋งขาว

เหตุการณ์เกิดขึ้น ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมที่อำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรา
เอาคลิปนี้มาให้ดูก็ไม่ได้หยอกตอกย้ำซ้ำเติมว่าใครผิดนะ
เพราะเราเห็นใจทุกคนแหละว่าคงเจ็บปวดเหมือนกัน
แต่อยากจะให้คุณผู้ชมได้ดูแล้วก็เตือนเป็นอุทาหรณ์ว่า
การแซงซ้ายเนี่ยมันผิดตามพระราชบัญญัติจราจรทางบกมาตราสี่สิบ
เขียนไว้ชัดเจนนะคะว่าห้ามไม่ให้ผู้ขับขี่ขับรถแซงรถคันอื่นจากทางด้านซ้าย
เพราะว่าทางซ้ายเป็นจุดอับสายตา
ระยะการมองเห็นทางซ้ายก็จะลดลงมีโอกาสทำให้เกิดการเฉียวชนได้ง่าย
แต่ถ้าเอาให้ปลอดภัยจริงแซงขวาเถอะค่ะ
เร็วอยู่ขวาไง ถ้าเราจะขับเร็วเพื่อแซงเราควรจะแซงจากทางขวา อืม